กีฬามวยไทยนะคะก็เป็นที่นิยมของชาวต่างชาติค่ะ
เลยเป็นอีกหนึ่งยุทธศาสตร์นะคะที่ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวของไทย
ซึ่งได้บัวขาวบัญชาเมฆมาเป็นครูผู้ฝึกสอนด้วย
ติดตามได้จากรายงานของคุณมะนุชาเจอหมุนค่ะ
เวทีราชดำเนินคือเวทีมวยมาตรฐานที่เก่าแก่ที่สุดของไทย

นี่คือสุดยอดประสบการณ์ของชาวต่างชาติ แปด คนที่รักมวยไทย
พวกเขาได้ขึ้นสังเวียนแห่งนี้ค่ะ
ซีชานไฮเดอร์ชาวอังกฤษเชื้อสายปากีสถานวัย สามสิบเอ็ด ปี
เขาดีใจที่ได้มาไทยครั้งแรกได้กินอาหารไทย
เรียนมวยไทยกับบัวขาวบัญชาเมฆนักชกที่เขาปลื้มที่สุด
และได้ขึ้นชกบนเวทีราชดำเนิน Of course, how could I even miss to compete in this uh, uh, stadium? World champions, great champions been fighting over here. People, of course, dream, Muay Thai fighters dream to come and fight over here and to fight in this stadium. Wow, it was great. And
ประกาศรับสมัครชาวต่างชาติในต่างแดน เชิญชวนมาเที่ยวไทยชกมวยไทยชิงรางวัล
จากผู้สมัครกว่า หนึ่งพัน คน คัด ยี่สิบ คนเดินทางมาเรียนมวยไทยกับบัวขาว

เหลือนักชก สิบหก คนแบ่งกลุ่มละ สี่ คน
แยกย้ายไปเรียนมวยไชยา มวยท่าเสา มวยโคราช และมวยลพบุรีกับครูมวยถึงถิ่น
ก่อนจะได้ แปด คนสุดท้ายก้าวขึ้นมาประกบคู่ดวลหมัดบนเวทีราชดำเนินในรอบชิงชนะเลิศ
มูลค่ารางวัลรวมกว่า สามแสน บาท
นายอภิชัย ฉัตรเฉลิมกิจผู้อำนวยการกองส่งเสริมกิจกรรม ททท คาดหวังว่า
ความประทับใจพร้อมกับการบอกต่อของผู้เข้าร่วมกิจกรรม
โดยเฉพาะการถ่ายทอดเรื่องราวผ่านสังคมออนไลน์
จะกระตุ้นให้ชาวต่างชาติเดินทางมาเรียนมวยไทย
ประเทศไทยจะมีรายได้ค่าที่พัก ค่ากินค่าเรียนของนักชกมือสมัครเล่นหนึ่งคน
โดยเฉลี่ย หกพัน บาทต่อวัน
มนุชาเจอมูลข่าวเทราะทีวี รายงาน